และจากการแถลงรายวันของทางสบคภาพรวมของโควิด สิบเก้า

ทั้งตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่และตัวเลขของผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณหมอทวีสินเนี่ยค่ะเป็นผู้แถลงผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า รายคุณผู้ชม

ติดเชื้อในประเทศ สองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด รายนะคะ
ติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบสอง ราย
ผู้ติดเชื้อสะสมรวม ห้าหมื่นสามพันยี่สิบสอง ราย
ผู้เสียชีวิตวันนี้เพิ่มอีกแปดศพนะคะ
ซึ่งถือว่ามีจำนวนผู้เสียชีวิตมากที่สุดเท่าที่เคยมีมานะคะ
จำนวนผู้ป่วยทั้งหมดตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษา สองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
อยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ราย
อยู่ในโรงพยาบาลสนามและอื่น สี่พันสี่ร้อยสาม ราย

อาการหนัก สี่ร้อยสิบแปด ราย
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจหนึ่งร้อยสิบสามรายค่ะ
นี่คือตัวเลขล่าสุดของวันนี้
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
ขอทำความเข้าใจตัวเลขตรงนี้หน่อยนะคะ
ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงแต่ไม่ใช่จำนวนผู้ป่วยเมื่อวานนี้วันเดียว
เป็นตัวเลขของการเคลียร์ข้อมูลผู้
รายใหม่ก่อนหน้านี้ที่มันสะสมมาด้วยก็เลยทำให้ตัวเลข
วันนี้มันเยอะอันนี้คุณหมอทวีสินบอกแบบนี้แต่เห็นตัว
เลขแบบนี้ทุกคนตกใจจริงๆแล้วก็บอกนะคะว่าที่ประชุม
สบคพูดถึงสาเหตุของการติดเชื้อในรอบสัปดาห์
ที่ผ่านมาค่ะหนึ่งนะคะติดเชื้อในที่ทำงานค่ะ
สองนะคะติดเชื้อจากการพบปะ กินข้าวร่วมกัน
สาม ติดเชื้อภายในครอบครัว สี่ การมั่วสุมไม่เว้นระยะห่าง
และการทำกิจกรรมรวมกลุ่มกันของผู้สูงอายุเช่นในสถานดูแลผู้สูงอายุค่ะ
นี่คือสาเหตุหลักในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
อันนี้คนถามกันเยอะ โฆษกสบคบอกว่าเดี๋ยวจะหาข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าคนกังวลใจในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ
ขาดจุดสำคัญช่วงเวลาสำคัญ
ทำให้กระบวนการสอบสวนล่าช้า
และกระบวนการควบคุมโรคล่าช้าอันนี้ก็มีนะคะ
โศกสบคบอกว่าณเวลานี้ก็ขอความร่วมมือ
จากหน่วยงานภาครัฐทั้งภาคเอกชน
ให้เจ้าหน้าที่ให้พนักงานทำงานจากที่บ้านได้ไหม
จะได้ไม่ต้องมีมาตรการที่รุนแรงไปมากกว่านี้

คุณหมอทวีสินก็พูดถึงเรื่องของเตียงค่ะอันนี้สำคัญ
เตียงทั้งประเทศในการรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
คุณหมอทวีสินบอกว่ามีในห้องความดันลบเจ็ดร้อยสี่เตียง
เตียงรวมมีระบบปรับอากาศความดันลบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด เตียง
ห้องแยก เก้าพันสองร้อยหก เตียง
หอผู้ป่วยเฉพาะโควิด สิบเก้า สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เตียง

วันที่ยี่สิบสองเมษายนเวลาเที่ยงคืนอันนี้ข้อมูลออกมาบอกว่าแบบนี้นะคะ
ในลักษณะที่ว่ายังมีเตียงเหลือค่ะ
คือห้องความดันลบใช้เตียงไปแล้วสี่ร้อยเก้าเตียงเหลือสองร้อยเก้าสิบห้าเตียง
เตียงรวมมีระบบปรับอากาศความดันลบใช้ไปแล้ว หนึ่งพันเก้า เตียง เหลือ หกร้อยเจ็ดสิบแปด เตียง
ห้องแยกใช้ไปแล้ว ห้าพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เตียงเหลือ สามพันสามร้อยสี่สิบเก้า เตียง
หอผู้ป่วยเฉพาะโควิด สิบเก้า ใช้ไปแล้ว แปดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เตียง เหลือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เตียง
จะเห็นว่าเตียงยังเหลือจากการชี้แจงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แต่ถ้าเตียงยังเหลือแล้วทำไมยังมีปัญหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
หล่นและยังไม่ได้รับการรักษานะคะอันนี้คือคำถามที่คุณผู้ชมส่งคำถามมา
ประเด็นเรื่องของเตียงเยอะมาก ส่วนกรณีการรอเตียงนานจนบางรายเสียชีวิต

บอกว่าวันนี้มีคนรอเข้ารับการรักษาในกรุงเทพและปริมณฑล

เมื่อวานนี้ได้รับการรักษาแล้ว เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ราย
วันนี้ในที่ประชุมได้มีการหารือ
จัดการเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้น

ถ้าอาการรุนแรงก็ต้องยังไงก็ต้องโรงพยาบาล
แต่มีปัญหาเรื่องของผู้ป่วย
มีปัญหาเรื่องของการติดต่อ
เบอร์โทรศัพท์ต่างสายด่วนไม่ได้
อันนี้ก็มีเนี่ยร้อยสี่สิบหกสายเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวฟังการแถลงจากคุณหมอทวีสินค่ะ
ทุกท่านได้ให้โปรดรอรับสายและให้ความร่วมมือ
สิ่งที่ผมไม่สบายใจเพราะได้รับรายงานมาบอกว่า
แล้วก็ติดต่อกลับไปไม่ได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก สาย
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมถูกฝากมาว่าขอความร่วมมือทุกท่าน

อย่างที่บอกว่าเราไม่สบายใจเลยที่ท่านรออยู่ที่บ้านนะครับ

แต่ว่าภายในตรงนี้เราก็พยายามทำระบบกลไกทุกอย่าง
แล้วขอให้ท่านได้ร่วมมือกับเรานะครับ
เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสดูแลท่านอย่างดี
แล้วก็เหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ที่เป็นข่าวคราวทั้งหลาย
ก็ต้องขอกลับอภัยที่เกิดขึ้นอย่างนั้นก็
มันก็จะได้เกิดได้น้อยลงด้วยนะครับ